คือสังหารสาวอบต ฆ่ายัดท่อศพโบกปูน
ตอนแรกเราเป็นห่วงนะว่าเธอจะเป็นตายร้ายดียังไง
เพราะหายไปเกือบสองสัปดาห์ญาติก็เป็นห่วงมาก
สุดท้ายอดีตสามียอมรับสาภาพเปิดปากแล้วนะครับ
การหายตัวไปอย่างปริศนาของผู้หญิงคนนี้นางสาวกวินาบุญเมษนะครับ
ซึ่งเป็นสาวอบตเพิ่มภูมิทรัพย์ของจังหวัดสุราธานี
หายไปออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
คือเพื่อนร่วมงานเห็นว่าไม่มาทำงานนะครับ

แต่ที่บ้านก็ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหนนะ
มีเพียงอดีตสามีบอกว่าขับรถออกไปส่งเธอ

แล้วก็มีผู้หญิงสองคนมารับ

จากการที่ตำรวจพยายามเค้นสอบปากคำอดีตสามี
ก็คือนายประสิทธิพรหรือว่าปออายุสี่สิบปี
สืบสวนอยู่นานคุณ หลายวันฮะ โอ้หลายวัน
เพราะว่าตั้งแต่หายตัวไปจนกระทั่งเมื่อวานนี้
เขาไม่บอกอะไรเลยเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกัน
ว่าอดีตภรรยาที่หย่าร้างกันไปเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยนะ

แล้วก็อย่างที่บอกอ้างว่าสามทุ่มของคืนวันที่สิบสามเนี่ย
ผู้ตายบอกว่าจะไปตรวจงานวิทยานิพล
ให้ลูกค้าที่ซอยขุนทะเลซอยสามตำบลขุนทะเล
ก็เลยอาสาขับรถไปส่ง

พอไปถึงที่หมายก็มีผู้หญิงสองคนขับรถมารับ
จากนั้นติดต่ออดีตภรรยาไม่ได้อีกเลย
นี่คือวงจรปิดที่เห็นนะฮะ เที่ยงคืนกว่านะครับ ครับ
ต่อมาตำรวจตรวจสอบวงจรปิดนี่คุณ
เมื่อกี้พบว่าช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
นายปอขับรถกระบะอิซูซูสีแดง
ขนฟูกที่นอนเก่าจากที่บ้านไปทิ้ง

เห็นไหมฮะหลังรถกระบะนะครับ
ซึ่งเป็นวันรุ่งขึ้นหลังจากผู้ตายหายตัวไป
ตำรวจสงสัยแล้วฮะตามฟูกนี้

ตำรวจสพขุนทะเลนะฮะพบศพของผู้หญิง
ถูกฆ่าโบกปูในท่อระบายน้ำภายในซอยขุนทะเลซอยสาม
ซึ่งยืนยันว่าคือศพของนางสาวกวินาหรือว่านางสาวฝน

ลงไปในท่อแล้วก็เอาโบกปูนทับอีกทีหนึ่ง
จากการเค้นสอบนายปออดีตสามียอมรับสาภาพครับ
เป็นคนลงมือฆ่าอดีตภรรยาจริง
คือคืนวันเกิดเหตุ สิบสาม พฤศจิกายน
ทะเลาะและมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงครับ
ก่อเหตุใช้มือบีบคอจนผู้ตายเสียชีวิต

ตอนแรกแค่เอาใบตองมาคลุมอำพราง
แล้วก็เช้าอีกวันกลับมาจุดเกิดเหตุอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งคุณ
เอาปูนมาเทมาโบกทับไว้แบบนี้
สุดท้ายตำรวจคลี่คลายคดีนี้ได้แล้วนะฮะ
สามีเป็นมือฆ่าแล้วก็อำพลางศพนะครับ
ไม่รักกันแล้วก็จากเป็นกันก็พอครับ
ไม่ต้องจากตายกันครับคุณผู้ชม